กรณีที่ครอบครัวประธานชุมชนหลังสวน

เขาบอกว่ามีคนร้ายใช้ปืนสงคราม
ถล่มยิงที่บ้านถึงสามครั้ง

แล้วเขาก็บอกว่าแจ้งความเอาไว้แล้วแต่ไม่แน่ใจว่ามันยังไม่คืบหน้าเลย
ให้ทีมข่าวเราช่วยดูหน่อยคือเมื่อวานนี้เราก็นำเสนอไปนะคะ
วันนี้เราเลยอยากตามความคืบหน้าให้นี่ค่ะวันนี้ตำรวจชุดสืบสวน
สถานีตำรวจภูทรบางกรวยตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนทบุรี
ก็เลยลงพื้นที่ไปเลยนี่ค่ะไปวัดระยะพื้นที่
ไปดูขนาดกระสุนไปเปรียบเทียบปลอกกระสุนหัวกระสุนที่ตกอยู่
คือตัวเจ้าของบ้านบอกว่าสงสัยคนร้ายใช้ปืนสงครามใช่ไหมคะครับ
นี่ค่ะไปดูก่อนว่ามันกระสุนอะไรกันแน่ ปืนชนิดไหนกันแน่ นี่ค่ะ
คือหน้าหน้าบ้านนะคะมันจะเป็นเหมือนเป็นป่ากล้วย
จะมีหน่อกล้วยถูกยิงแล้วมันทะลุไปที่ตัวบ้านนี่นะคะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปเก็บหัวกระสุนที่หลังแคมป์คนงานเพราะคาดว่า
ตรงนี้คือจุดที่คนร้ายซุ่มยิงมีปลอกกระสุนอยู่นัดหนึ่ง
ตรวจวิถีกระสุนค่ะเหมือนกับเป็นแนวยิงหลังจากแนวต้นกล้วย
ไปที่บ้านมันยี่สิบเมตรได้นะคะรวบรวมจุดที่มีร่องรอยการยิงอะค่ะ
สี่จุดค่ะผนังบ้านเสาบ้านราวบันไดบ้าน
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบลายนิ้วมือแฝง
ครับส่วนตัวกระสุนมันถูกยิงไปไหนบ้าง
บอกว่าถูกยิงโดนกำแพงสามนัดนะฮะแล้วก็ถูกยิงใส่ไม้
จำนวนสามนัดไม้เนี่ยมันทำให้ทะลุไปในตัวบ้านเลยคุณฮะ
คือตอนนี้ตำรวจบอกว่าได้ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบทั้งหมดแล้ว

ส่วนคนร้ายเป็นใครนั้นขอเก็บรายละเอียดอีกสักนิดหนึ่ง
แต่รู้ตัวแล้วนะฮะแล้วเป็นกลุ่มคนร้าย
ที่มันผัวพันกับคดีหนึ่งที่มีการยิงกันจนเสียชีวิตด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่สืบสวนกำลังตรวจสอบอยู่

แต่ขอเวลาขอเวลาอีกสักหน่อย

ตำรวจบอกขอเวลานะในการคลี่คลายคดีฮะ
ทีนี้น้องสาวของประธานชุมชนหลังสวนย่านบางกรวย
พาทีมข่าวของเราไปดูความเสียหายที่คนร้ายลอบยิงนะคุณนะ
คือโอ้โหที่บ้านนี้หลายรูเลยมันมีรูหนึ่งน่ากลัวมาก
เพราะว่าทะลุเข้าไปถึงกระจกห้องของแม่นะคุณนะ
แม่เป็นคนแก่ที่นอนอยู่ชั้นหนึ่งฮะตอนนี้ครอบครัวรู้สึกไม่ปลอดภัย
แม่ก็แก่แล้วไม่กล้านอนเลยนอนข่มตาไม่ลงเลยนะครับ
ทีนี้เชื่อว่าคนร้ายที่มาก่อเหตุน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
มันต้องย้อนเหตุการณ์ว่ามันผัวพันอะไรขึ้นนะฮะ
คือเขาบอกว่าวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ มีการก่อเหตุในวันนั้น
เพราะกลุ่มผู้ก่อเหตุครั้งนี้น่าจะมีความแค้นที่คนในกลุ่มของพี่ชายเธอเนี่ยนะฮะ
ขออภัยที่คนในกลุ่มของเขาถูกเพื่อนของพี่ชายเธอยิงจนเสียชีวิตครับ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าคืนนั้นช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่านะครับ
พี่ชายของเธอนั่งกินเหล้ากับเพื่อนอยู่หน้าบ้าน
จู่กลุ่มคนร้ายมาบุกยิงเพื่อนของพี่ชายที่หน้าบ้านเลย
และสุดท้ายเพื่อนพี่ชายก็มอบตัวแล้วแล้วก็อยู่ในคุกนะ
ทีนี้เธอเชื่อว่าคนร้ายน่าจะมาเอาคืนเพราะคิดว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคนก่อเหตุ อืม
กรกฎาคมช่วงเวลาประมาณสองทุ่มกว่า
ก็มีคนร้ายถือปืนบุกเข้ามายิงที่กลางซอยเป็นครั้งที่สอง
มีอีกนะครับ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมต่อเนื่อง หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละฮะ
คราวนี้คนร้ายนะคุณนะนี่วงจรปิด
ขี่รถจักรยานยนต์ถือปืนบุกมายิงถึงหน้าบ้าน
นะครับ เรารู้ไหมว่าเป็นกลุ่มไหนใครเป็นใครทำ
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะไม่มั่นใจค่ะว่าเป็นกลุ่มไหน
แต่ว่าบ้านเราไม่เคยมีบาดหมางกับใคร
น่าจะเป็น ก็คิดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจาก
คืนที่คน นั้นเสียชีวิตอะค่ะคนที่มาหาเรื่องอะค่ะ

ห้องหนึ่งที่ถูกยิงทะลุเข้าไปคือห้องของคุณแม่นะคุณนะ
คุณแม่เจ้าของบ้านนอนอยู่บริเวณชั้นหนึ่ง

แม่บอกแบบนี้บอกว่าตั้งแต่วันเกิดเหตุนะจนถึงวันนี้
แม่ข่มตานอนไม่ได้เลย
กลัวฮะกลัวว่าคนร้ายจะย้อนกลับมายิงซ้ำนะครับ

คนผิดเขาก็ถูกจับคุกจำคุกแล้ว
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะครับ